หนุ่มจังหวัดพิศนุโลกเนี่ยเขามีไอเดียดีค่ะ
เอากล่องอาคิริกนี้นะคะมาทำเป็นอุปกรณ์ป้องกันไวรัส
มอบให้กับแพทย์พยาบาลด้วยค่ะ
หน้าตาของกล่องอะคริลิกนี้เป็นอย่างไรไปดูเลยค่ะ
ไปเจอกับอีกหนึ่งคนที่มีไอเดียเจ๋งมากในการคิดค้นกล่องอาเคลิกกันเชื้อ
นี่ค่ะหน้าตาของกล่องเนี่ยจะมีขนาดความกว้างประมาณหนึ่งเมตรสูงแปดสิบเซนติเมตรค่ะ
ลักษณะของกล่องนี้นะคะเหมือนเป็นลักษณะทรงบ้าน
เอาไว้ให้เอามือสอดเข้าไปได้ทั้งสามด้าน
นี่คุณผู้ชมเวลาใช้ใช้ยังไงนึกออกไหมคะ
จะเอากล่องอาคิลิกนี้นะคะไปครอบที่ศีรษะของผู้ป่วย
แล้วคุณหมอก็ยื่นมือเข้าไปทำการรักษาตรวจวัดอะไรต่าง
เนี่ยค่ะมันก็จะป้องกันสารคัดหลังได้ระดับหนึ่ง
สารคัดลังพุ่งแบบนี้มันก็ยังกันอยู่ในกล่องอะคิลิกนี้
วิธีการใช้งานง่ายมากเลย
พี่เจ้าของไอเดียนี้ก็คือคุณชัชวานโชคภัยศาล
เขาบอกว่าเอาล่ะอย่างน้อยเนี่ยผมก็อยากจะช่วยเหลือสังคมบ้าง
อยากจะมีส่วนในการช่วยคุณหมอคุณพยาบาลบ้าง

ทำมาหนึ่งกล่องแล้วไปมอบให้กับแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร โอ้ดีจัง
ปรากฏว่าทีมแพทย์นี่ถูกอกถูกใจมาก
ใช้งานได้จริงใช้งานได้ดี
ทางแพทย์ก็เลยสั่งเพิ่ม สองสามกล่อง
แล้วก็ว่าคิดราคามาเท่าไหร่อย่างไร แต่คุณชัชวานเจ้าของร้าน Home Flower Design คิดตังค์นะ
บอกว่านี่คือวิกฤตและเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำเพื่อสังคม
เลยทำให้ทีมแพทย์โดยไม่รับเงินเลยค่ะ แล้วก็จัดส่งให้ตามแพทย์และโรงพยาบาลต่าง
ตอนนี้ทำไปได้ถึงยี่สิบห้ากล่องแล้วนะ โอ้แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าความคิดอันบริสุทธิ์ เฮ้ยดีจัง
ที่อยากจะทำเพื่อสังคมจริงเนี่ยมันมีผู้คนที่คิดเหมือนกัน
มีนักธุรกิจใจบุญในจังหวัดพิศนุโลกก็มาร่วมบริจาคเงิน
เพื่อที่จะมาสมทบทุนในการทำกล่องนี้เพิ่มขึ้นอีกด้วยเห็นไหมคุณ
เวลาคิดดีทำดีแล้วก็จะได้ดีแล้วก็จะมีคนที่มีพลังงานดีแบบนี้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เป็นเรื่องดีที่เราอยากจะชื่นชมจริงจริงใช่และอยากจะบอกว่าเนี่ย
ถึงแม้ว่ามันเป็นช่วงเวลาวิกฤตก็ตามบางคนอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการหาเงิน
ในการหากำไรเกินขวดแต่ขณะที่บางคนเนี่ยทำให้ฟรีแจกฟรีเลย
แล้วหาไอเดียด้วยนะไม่ใช่ทำฟรีอย่างเดียวนะ
หาไอเดียแล้วก็ประดิษฐ์แล้วก็ทำแล้วก็แจกฟรี
ผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดพิศนุโลกยังมีอีกเยอะ

ติดต่อมาบ้านผมเนี่ยก็จะได้แต่พวกกล้วยตาก แล้วก็ได้ผลมงผลไม้กลับไป
อย่าติดต่อมาเลย เยียวยาได้ในช่วงนี้นะคะ